วันนี้ในหลายพื้นที่มีการจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสกันนะคะ
อย่างที่อุดรธานีก็มีประชาชนจำนวนมากร่วมไปถ่ายภาพกับเป็ดเหลือง
ซึ่งวันนี้สวมชุดเป็นซานตาคลอสนะคะ
เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสรวมทั้งปีใหม่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานีนำครอบครัวเป็ดเหลือง
หรือว่าเป็ดสันติภาพจำนวนสี่ตัว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี
แต่งตัวเป็นซันตาคลอสโดยสวมหมวกและผ้าพันคอ
เฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มัสและปีใหม่
โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกอย่างต่อเนื่องค่ะ
เช่นเดียวกับที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหนองคาย
สร้างสีสันวันคริสต์มาสโดยให้นักประดาน้ำสองคน
แต่งชุดซันตาคลอสลงไปให้อาหารปลาบึกและปลาตะเพียน
ที่อยู่ภายในอุโมงน้ำขนาดยักษ์
ซึ่งเป็นส่วนแสดงปลาขนาดใหญ่ของพิพิธภัณฑ์
ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตน้องคาย
นักประดาน้ำได้หยอกล้อกับผู้ที่เข้าชมปลาด้วยความสนุกสนาน
โดยเฉพาะกับนักเรียนที่ไปทัศนศึกษา
ทางพิพิธภัณฑ์จะจัดโชว์ให้อาหารปลาวันละสองรอบ
แต่ละรอบก็ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมค่ะ
ขณะที่นายนิพนธ์วิชัยรัฐผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่
นำเจ้าหน้าที่แต่งชุดซันตาคลอสและหมีแพนด้า
ของขวัญให้กับสัตว์ชนิดต่าง
โดยจัดกระเช้าผักและผลไม้
ผักกาดขาวผักบุ้งแตงโมส้มและกล้วยน้ำว้า
จ่ายให้นักท่องเที่ยวและเด็กได้ไปป้อนให้สัตว์ตามส่วนจัดแสดงค่ะ
ส่วนที่โรงเรียนอนุบาลสุโขทัยตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัย
ครูและนักเรียนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันคริสต์มัส
บริเวณลานกีฬาหน้าอาคารเรียน
และร่วมกันแต่งชุดซันตาคลอสสีแดงไปร่วมงาน
เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษ
และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมชาวต่างชาติ
ตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน

การประกวดวาดภาพระบายสี

สร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมากค่ะ